คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้ที่เมื่อวานเราเล่ากันไป
กรณี ลูกชายวัย สิบเก้า ปีไปขอเงินแม่ แปดแสน บาท
เพื่อไปซื้อบิ๊กไบท์คันใหม่แต่แม่ไม่ให้
ก็เลยไปอารวาสนะคะทำลายทรัพย์สิน
ไปเผารถไปทุบรถของคนที่ทำงานที่เดียวกับคุณแม่
ที่จังหวัดศรีสะเกษเสียหายไปแปดคันแล้ว
คุณแม่โอ้โหตามใช้หนี้ชดใช้มาเจ็ดคันแล้ว
เหลือคันสุดท้ายเจรจาว่าจะชดใช้ให้

สุดท้ายรถคันที่เสียหายรายสุดท้ายเนี่ยนะคะ

ลูกชายวัยสิบเก้าปีคนนี้ถูกจับแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอัยฤทธิ์ชินประยูน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ
นำทีมสอบปากคำเยาวชนชายวัย สิบเก้า ปีผู้ต้องหา

หลังถูกตำรวจนำหมายสารติดตามจับกลุ่มได้ที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ
บนถนนราชการรถไฟสองตำบลเมืองเหนือ
อย่างที่บอกไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเป็นเยาวชนชายวัยสิบเก้าปี
ไปไล่ตระเวนทุบรถเผารถที่จอดอยู่ในโรงจอดรถ
ของสำนักงานเขตการศึกษาพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ
เขตหนึ่งตำบลหนองครก
ทำต่อเนื่องมาเลยค่ะตั้งแต่แปดมกราคม
ไปจนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
มีรถถูกเผาไปหนึ่งคัน ถูกทุบกระจกไปเจ็ดคัน ค่ะ
รวมเสียหายแปดคัน
ซึ่งคนก่อเหตุก็คือ
ลูกชายที่แม่เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่
ไปทำร้ายทำลายทรัพย์สินทำลายรถ
ก็คือเพื่อนที่ทำงานของคุณแม่นี่แหละพูดง่าย

ต้องไปไล่เจรจาไปตามจ่ายเงินไปขอโทษไปชดใช้เงินให้
ลูกชายไม่เคยถูกจับกุมเลยนะผ่านมา เจ็ดครั้ง เนี่ย ค่ะ เจ็ด คัน

นางสาวจันทิมาวงจอมอายุ สี่สิบ ปี
เป็นเจ้าของรถเก๋งทะเบียนกไก่จจานหกเก้าสี่เจ็ดศรีสะเกษ

กระจกหลังแตกเสียหายคือคันนี้เลย

จริงแล้วหลังเกิดเหตุตัวคุณแม่ก็ไปเจรจานะ
เหมือนคันอื่นเจ็ดคันที่ผ่านมานี่แหละคุณแม่ไปคุย
จะจ่ายเงินแต่สุดท้ายจนถึงวันนี้ยังไม่จ่ายเงินเลย
เขาบอกก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะยังไม่ได้เงินเลย
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความดีกว่า
จนตำรวจก็ไปติดตามตัวเยาวชนชายวัย สิบเก้า ปีคนนี้
มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คือลูกชายบอกแม่ว่าถ้าไม่ได้เงิน แปดแสน บาทไปซื้อบิ๊กไบค์คันใหม่
จะตระเวนไปทุบรถทำลายรถคนในที่ทำงานคุณแม่ให้ครบสิบคันเลย

ไม่ไหวไม่รอดแล้วตำรวจจับนะคะต้องจับเถอะค่ะ